เขาบอกว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักคุณแม่สีตางบัวทองเจ้าของวลีเด็ด
หลายคำเลยนะไม่ว่าจะเป็นส้มหยุดอะไรอีกมากมายเลย

โดยระบุข้อความบอกว่าลาบหมูรับประทานผ่านหัวใจลงไปแล้ว

ผมจะช่วยบอกสอนอะไรให้ว่าการขี้โม้หลอกลวงสังคมมันไม่ดีนะ
สนุกสนานได้แต่อย่าทำสังคมเพี้ยน
อย่าให้คำพูดของเรามาทำลายเราในภายหลังได้
เรามีหรือไม่มีก็ไม่ต้องไปพูดให้ใครรู้หรอก
เพราะคนที่เขามั่งมีจริงเขาจะไม่พูดนะ
นิยามของคำว่า คนพูดคำครึ่งคำรู้เรื่องนะ
อย่าให้รู้สึกคลื่นไส้ในตัวคุณไปมากกว่านี้
ที่สำคัญรู้จักอาบน้ำล้างหน้าแปลงฟันด้วย

ที่ผมกำลังจะเล่นคุณก็เพราะว่านอกจากคุณจะหักหลังผมในเรื่องสัญญางานแล้ว

ทั้งนี้ก็มีคอมเมนต์หนึ่งให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกบอกว่า
เวลาเซ็นสัญญาร่วมงานพูดดีน่าสงสาร
แต่พอดังเปรี้ยงป้างทำไมถึงกล่าวหาว่าผมโกงเปอร์เซ็นต์
คบผมไม่มีประโยชน์ปากของปากของคุณทำผมเสียหาย
นอกจากนี้ยังแฉเรื่องในอดีตของแม่สีตาง
ที่เคยติดคุกคดีฆ่าชิงทรัพย์และอำพรางซ่อนเร้นศพ

คุณหนุ่มเขาให้แชร์ให้ถึงคุณพี่คืออะไรอะ อ้าวหนุ่มทำไมอะ
หลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นคือแต่เรื่องราวจะเป็นยังไง

นักร้องคนดังกล่าวเนี่ยเคยรู้จักกันสมัยตอนสะบัดต่อนะ

ประกอบกับช่วงนั้นต้องการทีมงานให้ไปดูเรื่องโฆษณา
แล้วก็ให้มาช่วยถ่ายคลิปเวลาไปออกงานตามผับ

นักร้องนำสัญญามี๓ข้อมาให้ดู
ซึ่งดูแล้วก็ไม่มีอะไรไม่มีข้อผูกมัด
ต่อมาชีวิตเริ่มวุ่นวายนักร้องคนนั้นเนี่ยส่งงานมาค่ะ
ก็ไม่ได้แชร์ให้เลยขอยกเลิก
จากนั้นปลายปีที่แล้วตนก็โพสต์อยากจะย้ายบ้านไปอยู่แถวชานเมือง

เราก็สนใจแล้วก็ถูกชวนมาทำเพลงอีกครั้งหนึ่ง

ของนักร้องคนดังกล่าวก็โดนเหมือนตัวเองนี่แหละ
ส่วนประเด็นที่ทั้งตนและสามีเคยติดคุก

ก็คือบอกมาถึงคุณพี่นั่นแหละ
พี่หนุ่มแล้วพี่หนุ่มทำไง พี่หนุ่มทำยังไง ก็เดี๋ยวว่ากัน

คืออันนี้มันเป็นเรื่องของฝ่ายตัวนักร้องนะ
เขาบอกว่าให้ถึงผมหน่อย

แต่ว่าเดี๋ยวไปคุยกับทางคุณอุ๋ยกับคุณมิ้วก่อน